คุณผู้ชมค่ะว่ากันด้วยเรื่องของความเชื่อแบบนี้
ไปต่อกันเลยดีกว่านะคะกับนี่หมอลำซิ่งนะคะ
ตุงตุงตะรุงตะรุงตุง
ตุงตะรุงตะรุงตุง แจ๊กกะลีนพอแล้ว เออ ไปไหนแม่ไปไหน หมอลำซิ่งไงซิ่ง

ลุยน้ำกันไปเลยคุณผู้ชมเห็นไหมนี่น้ำไหวอยู่ข้างหลังนั่นนะ
เพื่อไปรำบวงสวงพ่อพอขอพรค่ะปู่อือลือนะคะ
พร้อมถวายเครื่องสักการะบูชาเสริมบารมีเสริมความปังอะไรแบบนี้
ในครั้งนี้ค่ะพี่ใหม่พัชรีเนี่ยก็แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
จัดเต็มไปเลยพร้อมทีมงานไปรำสวยๆนะคะไปรำสวยงามแบบนี้
พี่ใหม่พร้อมทีมงานเนี่ยตั้งใจจะจัดโต๊ะหมู่บูชาขอพรพ่อปู่นะคะในด้านการงานการเงิน
เพราะถ้าเรามีงานแล้วมันก็จะมีเงิน
อันนี้ขอตามแบบหลักเหตุและผลนะ

ตามมาคุณผู้ชมค่ะและนอกจากจะรำบวงสวงแล้วค่ะทางพี่ใหม่เองคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวดูตามภาพซะก่อนนะยังได้ร้องเพลงถวายพ่อปู่อือลืออีกด้วย
ในช่วงที่ทำพิธีค่ะก็ขอจุดทูปขอเลขเด็ด
เปิดโชคลาภให้กับพ่อปู่กันสักหน่อยนิดนึง
นั่นก็คือทำไมมันไม่เห็นเรือนยังไง
มันแบบลางมันคนมีบุญเท่านั้นแจ๊กกะลีนถึงได้เห็น

ตามที่ฉันเห็นตามที่ฉันเห็นเลยสี่หก

เท่านั้นแหละ ไม่พูดซ้ำแล้วไหนอะ

เอาล่ะถือว่าเป็นแบบว่าโครงการดี
ที่ไปรำให้พ่อปู่อือลือแบบว่า

อีกหนึ่งคนละกันที่เดินสายทำบุญด้วยเช่นกันนะคะ

พูดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยอ๋อกันทั้งบ้านทั้งเมือง
คนหล่อคนนี้น้องสันน่ะ
เมื่อวานนี้เจ้าตัวเดินทางไปที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมค่ะ
พร้อมกับนี่เต็งหนึ่งดอกกระโดนศิลปินตลกนะคะ

เมื่อมาถึงเจ้าตัวก็ได้ทำการจุดทูปสักการะองค์พระพิคเนตปางประธานพร
มีความเชื่อกันว่าถ้าท่านเนี่ยโดนบันดาลให้ผู้บูชาเนี่ยร่ำรวย จะมาทำมาค้าขายขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ท่านเนี่ยบันดาลพรให้ประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปินด้วย อืม เอาละ
หลังจากนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้
เห็นแดงแบบนี้ประทัดมาสิจ๊ะ

อ่าได้แจ๊กกะลีนขอมาขนาดนี้

อันนี้ก็ไม่ได้อะไรนะคะก็อ่านตามเขา

จากนั้นค่ะก็กราบไหว้แล้วก็ขอพรหลวงปู่แป๊ะเจ้าอาวาสนะคะ
พร้อมประพรมน้ำมนต์ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
หลวงพ่อเนี่ยยังได้มอบวัตถุมงคลด้วย
พร้อมกับผูกข้อมือรับขวัญด้วยธนบัตรเงินขวัญถุง
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะแล้วก็เจิมหน้าผากรับทรัพย์นะ
ไปฟังพี่สันค่ะเปิดใจในการเดินทางมาบูชาในครั้งนี้หน่อยค่ะ
นิดนึงของพวกนี้นะมันทำแล้วมันอยู่ที่ใจ

อย่ามองว่าเป็นเรื่องงมงายอะไรแบบนี้
เราก็ไม่ลบหลู่กันเนาะแบบนี้ ถูกต้องความเชื่อใครความเชื่อมันดิฉันก็ไม่ได้เป็นคนงมงายแต่
แชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ